ดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยสำนักโหรอุตราศาสตร์ ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม
ท่านจะเริ่มต้นมีความรัก ความรักและความสัมพันธ์ระหว่างเพศจะเริ่มขึ้นและดำเนินไปอย่างราบรื่น
ที่รักกันอยู่แล้วก็จะมีจังหวะดีได้อยู่กันตามลำพัง
ตามประสาคู่รักมีโอกาสได้ปรึกษาหารือกันถึงเรื่องการสร้างครอบครัวชีวิตคู่กับการสู่ขอมั่นหมายตกแต่งกันต่อไป
ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้ว ปัญหาที่คงค้างคาใจกันมานาน ก็จะค่อยๆคลายลง ทำความเข้าใจกันได้
ชีวิตคู่ครอบครัวกำลังก้าวเข้าสู่ความราบรื่น
ธุรกิจการงานท่านต้องติดต่อเกี่ยวข้องกับบริวารมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา
คำพูดและชื่อเสียงของท่านไม่ค่อยได้รับการยอมรับนับถือ
ยิ่งต้องพูดมาก ยิ่งมีแต่เรื่องสับสนเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน
การทะเลาะวิวาทจึงอาจเกิดขึ้นได้ง่าย
ท่านต้องทำงานที่ทุ่มเทแรงกายมากเป็นพิเศษ
แม้ร่างกายของท่านไม่ค่อยแข็งแรงก็พร้อมที่จะบุกเบิก
ริเริ่มการงานใหม่ๆให้ก้าวหน้าทันสมัย
แต่ก็มีอุปสรรคหลายอย่างที่ต้องการการแก้ไข ต้องอดใจรอสักระยะหนึ่งจึงจะคืบหน้าไปได้ดังใจหวัง
การเงินส่วนใหญ่มักมีปัญหาเกี่ยวกับเครดิตหนี้สินอาจคิดกู้ยืมขอสินเชื่อแต่ก็มีแนวโน้มสมหวังหรือเป็นที่น่าพอใจ
รายจ่ายมีมากขึ้น รายจ่ายล้วนแต่มีความจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป
อย่าวางใจนายหน้าหรือตัวแทนทางการเงินท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกลวงให้เสียเงิน เกณฑ์อุบัติเหตุรุนแรงไม่ปรากฏ
จะมีบ้างก็คือการเดินตกบันไดสองสามขั้น หรือเดินสะดุดธรณีประตู จะได้รับภัยจากการเดินทางยามค่ำคืนในที่เปลี่ยวที่มืดบ้าง
ควรให้ความระมัดระวัง ร่างกายของท่านอยู่ในระยะอ่อนแอ โรคหลายโรครุกรานคุกคามท่าน ที่ควรระวังคือโรคตา ซึ่งอาจต้องผ่าตัดตา หรือต้องปิดตา ใช้ได้ตาเดียว
ระวังจะทำแว่นตาตกแตกหรือแว่นตาตกหาย นอกจากนั้นก็เป็นอาการความไม่สะดวกของระบบทางเดินหายใจ อึดอัดคัดจมูก จาม หรือไอ
ชาวราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มกราคม ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ท่านที่กำลังรอรักอยู่ในช่วงนี้ จะมีคนสูงวัย หรือคนสูงวัยกว่าท่าน
หรือคนเป็นม่าย คนมีประสบการณ์ในเรื่องรักเรื่องใครเรื่องโลกีผ่านเข้ามาในชีวิตของท่าน ส่วนจะใช่คู่แท้หรือไม่นั้นก็ขอให้ลองคบลองศึกษาจิตใจกันดูก่อน
แต่ท่านไม่ควรปฏิเสธไมตรีจิตที่จะได้รับจากคนต่างเพศสูงวัยกว่าที่เข้ามาในระยะนี้
ท่านที่มีครอบครัวแล้วในเรื่องความรักและครอบครัว
จะเป็นเรื่องที่มีความทุกข์บ้างซึ่งเกิดจากปัญหาไม่เข้าใจกันขอให้ท่านสุขุมพยายามหาจังหวะปรับความเข้าใจผ่อนปรนเข้าหากันบ้าง
ท่านมีโอกาสที่จะใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่สร้างคะแนนนิยมให้แก่ตัวท่านเองและองค์กรโดยเฉพาะในวงงานหรือวงการอาชีพของท่าน
ผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถที่เป็นตัวเองของท่านและสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านมีทางก้าวหน้าในอาชีพได้ต่อไป
ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ร่วมทีมงานที่สูงอายุกว่าหรือมีอายุมากกว่าท่านด้วย
ท่านที่รับราชการมีโอกาสดีที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นจังหวะที่แม้ว่าท่านจะมีผู้แข่งขันมากมาย
แต่ท่านก็มีโอกาสชนะสูงกว่าคนอื่นยกเว้นคู่แข่งของท่านก็เป็นชาวราศีมังกรซึ่งไม่อาจวัดดวงกันได้
ท่านมีโอกาสได้เงินพิเศษเป็นก้อนเป็นกำจรเข้ามาในบัญชีของท่าน แต่ก็มีรายจ่ายที่กำลังรอท่านอยู่
ดังนั้นลาภที่ได้ในระยะนี้จึงไม่ส่งผลต่อท่านมากนัก คงมีสภาพคล่องเท่าที่เป็นอยู่โดยปกติไม่ถึงกับมีเงินเหลือเก็บเป็นพิเศษ
ท่านต้องระวังอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดภัยจากเชื้อเพลิงให้มากขอให้ระวังประกายไฟที่จะจุดติดกับเชื้อเพลิงให้ดี
อย่าประมาทในช่วงนี้ ในด้านสุขภาพ ปัญหาการงานและเรื่องหนักใจในครอบครัว บางเรื่องจะทำให้ท่านเครียด และผลจากการเครียดนี้จะส่งผลถึงระบบการย่อยอาหาร
ผู้ที่สูงวัยอาจมีการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆบริเวณแผลเก่าหรือด้วยเรื่องที่มีโรคเก่าเป็นสาเหตุ
ชาวราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม
ระยะนี้ท่านจะพบคนที่ถูกตาถูกใจเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านหลายรายทั้งในเชิงการงานและในด้านสังคมสัมพันธ์
แต่มีข้อพึงสังเกตว่าคนดีๆคนที่ถูกใจท่านเหล่านี้มักไม่ใช่คู่ของท่านเป็นคนดีที่มีเจ้าของครองใจอยู่แล้ว
โดยที่ท่านยังไม่ทราบ ถ้าท่านด่วนตัดสินใจรับรัก รับสัมพันธ์ อาจเข้าไปเป็นมือที่สามของคู่รักคู่ครองบางคู่ก็ได้
จึงขอให้รอจังหวะดีๆในเดือนมิถุนายนน่าจะดีกว่า
ขอแนะนำให้ท่านคบคนต่างเพศอย่างมีสติอย่าลุ่มหลงอย่าเพิ่งจริงจังมากเกินไปเป็นจังหวะดีที่ท่านจะเข้าใกล้ชิดผู้ใหญ่มากกว่าที่เป็นมา
ถ้ามีการเข้าหาผู้ใหญ่ท่านจะได้รับการสนับสนุนด้วยดีและท่านจะได้ประโยชน์การแสดงตนให้ผู้ใหญ่ได้รู้จักด้วยผลงานจึงเป็นโอกาสดีและสิ่งที่ท่านควรทำ
ท่านจะรู้สึกสบายใจได้พบกับญาติพี่น้องหรือมิตรสนิทมิตรรักบางคนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานจะมีโอกาสติดต่อกับท่านหรือส่งข่าวที่น่ายินดีมาถึงท่านอาจมีอะไรดีๆมาฝากท่านด้วย
เกณฑ์ชะตาที่เกี่ยวกับการงานการอาชีพของท่านกำลังก้าวไปข้างหน้าแม้จะช้าแต่ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นคงยิ่งขึ้นงานที่มีตำแหน่งมีโอกาสจะได้เปลี่ยนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้นถ้าทำธุรกิจประกอบอาชีพอิสระก็จะพบช่องทางที่จะขยายงานขยายธุรกิจได้กว้างขวางออกไปอีก จะได้ลาภ

ซ่อมแซมยานพาหนะของใช้จำเป็น อุบัติเหตุที่น่าเป็นห่วงยังคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฟืนไฟความร้อนซึ่งอาจไม่ได้เกิดกับตัวท่านแต่อาจเกิดกับทรัพย์สินของท่านของมีค่าจะถูกโจรกรรมแม้อยู่ในบ้านเรือน เรื่องสุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียดปัญหากดดันจากเรื่องงานให้ระวังโรคประสาท
ทั่วๆไป นอนหลับไม่สนิท กระวนกระวาย
ชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ท่านที่เพิ่งพบรักใหม่หรือมีรักใหม่ไม่ใช่จังหวะที่จะพาคู่รักของท่านไปพบญาติผู้ใหญ่หรือคนในบ้าน อุปสรรคจะเกิดขึ้นทันที
เพราะคนรักของท่านจะเข้ากันไม่ได้กับญาติพี่น้องทางฝ่ายท่านทำให้เกิดขัดตาขัดใจกัน
คนที่มีครอบครัวแล้วระยะนี้ครอบครัวไม่สู้สงบสุข ปัญหาของท่านคือคู่ครองของท่านกับวงศาคณาญาติในครอบครัว
มักเกิดเรื่องขัดแย้งกัน มีการจับผิดกล่าวร้ายกัน ซึ่งท่านเป็นคนกลางจึงอึดอัดใจอยู่บ่อยๆ
ท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องการงานและการสมาคมนอกบ้านมากเกินควร อาจถึงขั้นละเลยภารกิจที่ต้องรับผิดชอบในครอบครัวและงานประจำไปบ้าง
ปัญหาความไม่สงบในการงานและในครอบครัวจึงมีมากวนใจท่าน ท่านอาจมีเกณฑ์เดินทางไกลเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ
จะมีมิตรสหายใหม่ๆมีคนรู้จักกว้างขวางขึ้น
บางครั้งอาจมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติมากขึ้น
การเงินมีสภาพคล่องดี มีรายได้หมุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เป็นจังหวะที่ได้รับหนี้สินคืนจากลูกหนี้ เป็นโอกาสสร้างเงินจากงาน
ได้ลาภได้ผลประโยชน์ทางการเงินจากงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการพูดการจา
งานพิเศษที่เสริมรายได้ก็จะเริ่มเข้าสู่ตัวท่านอีก ส่วนรายจ่ายเป็นรายจ่ายเพื่อชำระหนี้เก่า
ชำระดอกเบี้ยเงินกู้ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายประจำเดือน ค่าใช้จ่ายจากบัตรเครดิต
จึงทำให้เงินที่ดูเหมือนได้มากก็ไม่มากจนเหลือเก็บออมเป็นกอบเป็นกำได้
จะมีเรื่องปะทะกันอย่างรุนแรงกับคนรักคู่ครองหรือคนร่วมครัวเรือน
ขอให้ระวังอารมณ์รู้จักถอยรู้จักยอมรู้จักเสียเปรียบ
คนในครอบครัวบางคนอาจเจ็บป่วยรุนแรงหรือได้รับอุบัติภัยรุนแรง
ถ้ามีเด็กๆเยาวชนอยู่ในปกครอง คนเหล่านี้จะนำความยุ่งยากมาให้ตัวท่านเอง
ระวังอาหารสุกๆดิบๆและอาหารที่เคยแพ้เคยผิดสำแดง
จะนำอาการเจ็บป่วยมาสู่ระบบย่อยอาหาร